ต้องบอกว่าเป็นข่าวดังมาตลอดทั้งเดือนเลย

ในเรื่องของคดีหลีกเลี่ยงภาษี
ก็โดนทางการจัดการไปแล้วนะครับ
ในการเสียค่าปรับกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งซุปตาบ้านเราที่จะโกอินเตอร์ไป
ที่เมืองจีนบ่อยนะคะก็คือคุณออมสุชานั่นเองค่ะ
ก็มีโอกาสทำงานกับวงการบันเทิงในประเทศจีนนะคะ

โดยออมก็ทราบข่าวมาบ้างแล้วนะคะ
ว่าส่วนตัวทำอะไรถูกกฎหมาย

เหมือนฟ่านปิงปิงอย่างแน่นอนค่ะ

แต่ว่าคือออมทำถูกต้องตั้งแต่แรก

อมก็มีบริษัทที่ดูแลให้ที่จีนที่คอย
จัดการเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีเทลอะเนาะพวกนี้
แต่ว่ายังไงเราก็ทำไม่ผิดแน่นอน

ถ้าเราทำอะไรผิดขึ้นมานี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ทำอะไรถูกสบายใจผลงานก็
แฟนก็รอติดตามอยู่นะคะ

ฟ่านปิงปิงยังโดนเละขนาดนั้นคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็เก่งนะสองวันจัดการได้